มาต่อที่เรื่องต่อไปนี้น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดแล้วครับ
เป็นพ่อเท่าชาวชุมพรเขากลัวว่าคนจะไปขโมยวัว
เพราะว่ามีเสียงสุนัขเห่ามาหลายคืน
แล้วมีอยู่คืนนึงคุณผู้ชมเขาไปเห็นคนด้อมมองใกล้บ้าน
คว้าปืนยิงเสียชีวิตเลยครับ
ตำรวจภูทรทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
หน่วยกู้ภัยนำกำลังเข้าไปตรวจสอบเหตุหลังรับแจ้ง
มีคนถูกยิงเสียชีวิตที่อยู่ที่หมู่แปดนะฮะตำบลตะโกครับ
เหตุเกิดบนถนนลูกรังในหมู่บ้านเขาเหร็งซอย๒
ไปพบศพนายสุชีพสุจินดาอายุหกสิบแปดปี
เขาเสียชีวิตด้วยการถูกลูกซองยาวยิงเข้าที่ราวนมซ้ายเป็นรูพลุนกระ
ทะลุออกมาข้างหลังเสียชีวิตในพงหญ้าข้างทาง
บริเวณเอวมีถุงตะข่ายสำหรับใส่กบและปลามัดอยู่ด้วย
ในที่เกิดเหตุก็ยังพบฉมวกแล้วก็ไฟฉายตกอยู่ข้างศพ
ห่างไปประมาณเกือบห้าเมตรพบวัวจำนวน เจ็ดถึงแปด ตัวถูกล่ามอยู่ใกล้ๆกันในสวนผลไม้
เจ้าหน้าที่ก็นำศพผู้เสียชีวิตนั้นไปส่งชนะสูตรที่โรงพยาบาลทุ่งตะโกต่อไป
ส่วนผู้ก่อเหตุก็คือในสวนรัตนะอายุ เจ็ดสิบหก ปี
ก็หลังก่อเหตุก็มอบตัวเลยครับกับตำรวจสพทุ่งตะโก
พร้อมให้การว่าเขานี่แหละเป็นคนยิงผู้ตาย
โดยก่อนเกิดเหตุเขาได้ยินเสียงสุนัขเห่า
แล้วก็กลัวว่าคนจะไปขโมยก็เลยไปคว้าปืนออกมาดู
และเห็นผู้ตายเดินด้อมมองอยู่

จึงใช้ลูกซองยิงเข้าไปหนึ่งนัดสุดท้ายเนี่ย
โดนผู้ตายล้มลงแล้วก็เสียชีวิตในที่เกิดเหตุนะครับ
ลูกซองยาวที่ใช้ก่อเหตุพร้อมเครื่องกระสุน

พร้อมตั้งข้อกล่าวหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ก่อนนำตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปนะครับ
คนก่อเหตุก็ชะลามากแล้วแล้วก็แก่มากแล้วเหมือนกัน
แต่ว่าก็เกิดจากความเข้าใจผิด

ไม่เจรจาไม่สอบถาม นั่นสิครับยิงเลยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ